แซ่บกว่าคุณอุ้มเดี๋ยวดิฉันยกให้คนนี้เลยละกัน
คุณน้ำฝนกุลนัทค่ะแต่ว่าไม่ได้มาแซ่บเดี่ยวนะ
แซ่บพร้อมเบบีในท้องอีกห้าเดือนด้วยค่ะ

โอ๊ยเป็นคนท้องที่เซ็กซี่มาก
ตอนนี้เป็นหน้าหนาวที่ดาราหลายคนออกมาสลัดผ้ากันเยอะมากนะคะ
อันนี้ก็เป็นว่าที่คุณแม่อย่างสาวน้ำฝนกุลนัทค่ะ

ควงสามีชาวต่างชาติไปสวีทหวานกันที่เกาะโบราไกประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ
พร้อมกับอวดคันห้าเดือนในชุดบิกินี่สุดแซ่บ

ก็เรียกได้ว่าเห็นภาพชุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสาวน้ำฝนยังเสียเหมือนเดิม

แต่ว่าสัดส่วนอื่นยังดูดีไม่มีที่ติจ้า
แล้วไม่ใช่แค่หุ่นแซ่บของเธอเท่านั้นที่น่าอิจฉานะคะ
ยังคอยดูแลเธอไม่ให้ห่างกายอีกด้วยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสุดแฮปปี้ของว่าที่คุณแม่คนสวยเลยทีเดียวค่ะ

แต่ดูเหมือนว่าน้ำหนักตัวของคุณน้ำฝนยังไม่ได้เพิ่มอะไรมาก
เพราะก่อนหน้านี้เธอเป็นคนที่รูปร่างค่อนข้างผอม
พอท้องห้าเดือนเนี่ยอันนี้ก็บำรุงเต็มที่แล้วนะ

อิจฉาจังเลยคนเขาหุ่นดีก็อย่างนี้เนาะ

เห็นแวบๆคุณฝนก็ออกกำลังกายเหมือนกันเนาะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ มากมายให้ติดตามกันค่ะ ใช่ กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ กดเลยกดเลย แล้ว